ไปไป ลบลบลบเข้าไปเข้าไป หยุดหยุดหยุด
อย่าลืมกุ๊ตแปดดไว้ให้เห็น
ขออนุญาตแล้วกันนะครับ
เป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะครับ จากชุดปฏิบัติการพิเศษ
กรมการปกครองส่วนกลางจากกรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้มาเยี่ยมน้องๆในวันฮาโลวีน
เพราะฉะนั้นถ้าต้องเสียค่าปรับให้น้องๆได้แจ้งเพื่อนไว้
แจ้งเพื่อนๆไว้ ในกรณีไม่มีเงินสด
ติดตัวนะครับแจ้งเพื่อนๆไว้ เพราะนั้นสำหรับน้องๆที่อายุไม่ถึง
ยี่สิบ ปีนะครับ พวกพี่จะขออนุญาตนะครับ

เอง ต่ำกว่าสิบแปด
เมื่อเป็นนโยบายออกมาเราก็ปฏิบัติทันทีหลังเที่ยงคืน ของวันที่
สามสิบเอ็ดย่างเข้าสู่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
เราก็ดำเนินการทันทีเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ อ่า
วางไว้แล้วก็เป็นความปลอดภัยต่อผู้ที่เข้ามาใช้บริการ
รวมถึงเยาวชนลูกหลานของเราด้วย
สิ่งที่เราเจอณที่นี้ก็คือ ผู้ใช้บริการที่เข้ามา
วันนี้เราตรวจที่ที่ร้านเนี่ยสามร้อยกว่าคน
มีผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีถึง สองร้อยสี่สิบสอง คน
ซึ่งอันนี้ฝ่าฝืนกฎหมาย และก็ไม่เป็นผลดีต่อเด็กและเยาวชน
ครับในจำนวนนี้มีหนึ่งคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ก็ไปตามกฎหมายเด็กก็ให้ทางพมเขารับไป
ดำเนินการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองแล้วครับ
ได้ทราบว่าก่อนหน้านี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ออกตรวจตรา

ครับ ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างครับ
เรามีการเชิญผู้ประกอบการทั้งหมด ทุกราย มา พูดคุย ครับ

เราส่งเสริมให้ประกอบการ ได้ภายใต้กฎหมาย

ไม่ว่าจะเป็นผิดในเรื่องของอย่าทำผิดประเภท

หรือผิดกฎหมายอื่นใดต่างๆเนี่ยเราไม่ให้เลย
แต่ถ้าท่านทำถูกกฎหมายก็ท่านก็ทำไป
แต่ทั้งนี้โดยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนรอบข้าง

นะครับอันนี้ก็เป็นการที่ซักซ้อมทำความเข้าใจแบบ ครบทุกราย
ที่นี่ต้องเรียกว่าเป็น Public แล้วกันนะครับ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ก็มีเด็กอายุระหว่าง สิบเจ็ด ปีถึง สิบเก้า ปีนะครับ มากถึง สองร้อยสี่สิบสอง คน ครับ
แล้วที่เราห่วงมากกว่านั้นคือหนึ่งคือ
สถานที่แห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตตั้งสถานบริการ
คือเอาบ้านไม้มาดัดแปลงเป็นสถานบริการเรียกว่าอาคารควบคุมการใช้
เมื่อเราเข้าไปดูเนี่ยพบว่าโอ้การแออัดยัดเยียดของนักเที่ยวแน่นมากเลย
เดินไหล่ชนไหล่เบียดกันเลยนะครับแล้วก็เพดานค่อนข้างต่ำแล้วเป็นไม้
หากเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาไม่มีทางหนีไฟด้วย
นะครับ มันจะเกิดเหตุสลดนะฮะเสียชีวิตกันระเนระนาดแน่นอน

เบื้องต้นได้คุยกับทางจังหวัดทางท่านผู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ทาง
ทางท่านผู้ว่าเนี่ยก็ท่านเดี๋ยวท่านจะออกคำสั่งปิด ห้า ปี
นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการประสานกับทางเทศบาลนครเชียงใหม่

นะครับ ออกคำสั่งระงับการใช้อาคารแห่งนี้
เพื่อไม่ให้นำมาใช้เป็นสถานบริการอย่างนี้ต่อไป